ความเคลื่อนไหวของอดีตพระกาโตะกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดและประพฤติมิชอบหรือปปปนะคะ
ไปเพื่อรับทราบข้อหายักยอกและเบื้องต้นก็ยอมรับว่า มีการเบิกเงินวัดออกมาจริงค่ะ

นายพงศกรจันแก้วหรือว่าอดีตพระกาโตะค่ะแหมวันนี้ไปนี่ก็ต้องบอกว่าฝ่ากองทัพนักข่าวเลยล่ะ
เพราะว่านักข่าวไปปักหลักรอสัมภาษณ์ไปเก็บภาพนะคะ
นี่คือภาพที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดและประพฤติมิชอบนะคะ
วันนี้อดีตพระกาโตะไปเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาในคดียักยอกทรัพย์วัดเพ็ญญาติ
ในกรณีที่ไปเบิกเงินวัดนะคะหกแสนบาทเพื่อที่จะเอาไปเคลียร์ปัญหาระหว่างพระกาโตะ
ศรีกาตองแล้วก็สื่อมวลชนอย่างที่เคยเป็นประเด็นกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
วันนี้เนี่ยท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเข้ามาดูแลคดีนี้สอบด้วยตัวเองนะคะ
ท่านพลตำรวจตรีศิรัตน์สิทัศน์เขตครูวัฒนเศรษฐ์นะคะ
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนเพิ่มในบางประเด็นโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการเบิกเงินก้อนนี้
รวมทั้งการตรวจสอบตามหลักฐานว่าเงินก้อนนี้พอเบิกออกมาแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง
เพราะว่ามีผลกับรูปคดีค่ะ มันเป็นเงินของวัดนะครับ เงินของวัดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีระเบียบนะครับในการใช้เงินของวัดอยู่อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้เราต้องเรียกอีกสองคนมาด้วยป่ะคะเพราะว่าเบิกถอนได้ตั้งสามชื่อแล้วพระก็ตกเป็นหนึ่งอีกสองคนแล้ว คือถ้ามัน
มีชื่อในนี้ในนี้มันต้องเรียกมาหมดเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลถูกไหมครับเขาว่าเบิกเงินของวัดมาเพราะเขาเนี่ย เป็นหนึ่งในสามของคนที่มีรายชื่อจะเบิกเงินของวัดมาได้
แต่เงินที่เบิกมาเนี่ยไปทำอะไรบ้างต้องมีหลักฐานถูกไหมครับ

ในการสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยนะคะพระกาโตยอมรับว่าเบิกเงินวัดจริงค่ะ
ซึ่งหลังสอบปากคำเสร็จเจ้าหน้าที่ก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาให้รับทราบ
แล้วหลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนการส่งสารภายในกรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ส่วนกรณีศรีกาตองและอดีตพระย้อยตำรวจได้สอบสวนในเรื่องความสัมพันธ์ช่วงก่อนและหลังเกิดเหตุค่ะ
โดยเฉพาะการนำเงินให้ศรีกาตองนั้นมาจากวัตถุประสงค์ไหนเป็นไปอย่างสมัครใจหรือไม่
ซึ่งตรงนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาออกหมายเรียกมาให้ปากคำทั้งสองรายนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าอดีตพระกาโตะรับทราบข้อหาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยอมรับค่ะ
เบิกเงินหกแสนบาทไปจริงเบิกสองครั้งครั้งแรกห้าแสน

เจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีเจตนายักยอกค่ะ ข้อมูลต่างๆนะครับแต่ว่าเรายังพูดไม่ได้ตอนนี้คือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขา สอบสวน ดูดูไปก่อนนะครับเจตนาของผมคือณเวลานั้นคือ
ทำเหตุนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้คืออธิบายให้เขาฟังนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้เข้าใจว่าความรู้สึกเรานะเวลานั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่า คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นการยักยอก

เพิ่งมารู้ตอนเป็นข่าวเนี่ยว่าอ๋อยักยอกมันเป็นแบบนี้เหรอ
ยักยอกเงินก็ออกมาเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดก็เป็นเงินหกแสนบาทครับ
หกแสนบาท ครั้งครั้งครั้งครั้ง ครั้งเดียวหรือเปล่าคะ
ครั้งเดียวครั้งครั้งแรกเนี่ยห้าหมื่นอ่าห้าแสนครับ

เงินหกแสนบาทก็ยอมรับนะคะว่าเบิกไปจริง
แต่ว่าประเด็นเรื่องศรีกาตองเนี่ยวันนี้ปฏิเสธ

ขณะเดียวกันทนายความของอดีตพระกาโตะก็เตรียมหลักทรัพย์
มาขอยื่นประกันตัวเพื่อเตรียมสู้คดีในชั้นศาลด้วยค่ะ